ต้นปี เฮงเฮงรวยรวยต้อนรับปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ปาร์ตี้ที่บ้านดิฉันค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวต้อนรับคุณผู้ชมในยามเช้าวันสุดท้ายของปี สองพันห้า
แต่ว่ายังไม่ท้ายสุดค่ะเพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยกำลังเริ่มต้นหนาวเท่านั้นเอง
เดี๋ยวรีวิวให้ฟังนะคะเห็นคุณโรสลินรีวิวเรื่องของชีวิตแล้วดิฉันรีวิวสภาพอากาศแล้วกันนะคะ
ตอนนี้สภาพอากาศภาคใต้ภาคเหนือกลางอีสานเป็นอย่างไรดูจากแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้นะคะ
แต่ตอนบ่ายไปแล้วค่ะภาคใต้จะเริ่มมีฝนขณะเดียวกันนะคะตอนบนคือกลางอีสานตะวันออกก็จะเริ่มหนาว
เพราะคุณผู้ชมสังเกตเส้นความกดอากาศเท่าจากแผนที่อากาศถ้าพันยี่สิบเนี่ยเข้าสู่ประเทศไทยเมื่อไหร่นี่คือเย็น
คุณผู้ชมเห็นพันยี่สิบใช่ไหมคะเส้นหนาหนาทึบๆอะค่ะตอนนี้อยู่แถวบึงกาฬนครพนมแล้ว
แถบนั้นนี่คือโอ้โหเสื้อตัวเดียวอาจจะไม่พอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวรับมือได้เลยค่ะ
แล้วเส้นพันยี่สิบก็จะคล้อยลงมาเรื่อยเพราะฉะนั้นนะคะภาคกลางอีสานตะวันออกก็จะสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็น
ถ้าดูให้ชัดเจนจากโมเดลจำลองนี้นะคะเป็นโมเดลสีสีเขียวนี่คืออากาศสักประมาณสิบองศา
แล้วก็ยี่สิบองศาคือสีเหลืองๆนะคะเพราะฉะนั้นสังเกตดูค่ะคืนนี้มันจะเริ่มเขียวมาเรื่อยๆแล้ว
เข้มขึ้นมาเรื่อยนะคะทั้งบริเวณตอนบนของประเทศกลางคืนนี่หนาวเลย
ต้อนรับปีใหม่มานี่คุณผู้ชมต้องหาเสื้อผ้าใส่อุ่นใครจะออกไปใส่บ่งใส่บาทอะไรประมาณนั้นนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนค่ะบ่ายวันนี้ฝนจะมาภาคใต้นะคะฝั่งอ่าวไทยสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานราธิวาส
ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีนะคะจะเป็นฝนที่เริ่มตกหนักยังไม่หนักมากนะคะ
เพราะว่าความแรงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะยังไงก็ต้องรอติดตามเรื่องของทิศทางลม
เพราะว่ารวมตรงนี้มรสุมตะวันออกเฉียงใต้มีผลต่ออ่าวไทยทำให้ระยะนี้นะคะมีอ่าวมีคลื่นสูงบริเวณอ่าวไทยตอนบน
ตอนบนเนี่ยสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ส่วนตอนล่าง สองถึงสี่ เมตรเลยนะคะ
กรมอุตุออกประกาศเตือนฉบับที่ห้านะคะว่างดออกเรือจนถึงวันที่สามมกราคมไปก่อนนะคะ
แต่ว่าใครที่ไม่ออกเรือแต่ว่าจะออกเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะไปดูกันหน่อยนะคะ
เส้นทางการจราจรแถวเส้นจังหวัดนครราชศรีมาเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตอนนี้ก็คึกคักพอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าก็ธรรมดาล่ะค่ะ
แต่ว่าการที่ออกเดินทางนี้นะคะก็ต้องมีมาตรการเข้มงวดในการเดินทาง
ทางตำรวจทางหลวงก็เลยเปิดช่องทางพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งเลนนะคะช่วงทางขึ้นเขาแถวอำเภอมวกเหล็กถึงกลาง
ลงเป็นการระบายการจราจร
เมื่อวานนี้เราได้ไปสำรวจนะคะรถยังไม่มากค่ะ
แต่คาดว่าวันนี้ล่ะค่ะประชาชนน่าจะเริ่มเดินทางกันมากขึ้นเรื่อย
ค่อยไปขับขี่ปลอดภัยนะคะ
ส่วนการเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะนั้นค่ะ
จากการสำรวจในปีนี้เพราะว่าคนใช้น้อยลง
พบว่าประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาบางตา

มีการยกเลิกตัวเดินทางกระทันหัน
แล้วก็เปลี่ยนการเดินทางด้วยรถส่วนตัวมากขึ้นนะคะ
แม้ว่าทางขนส่งจะมีมาตรการเข้มงวดเรื่องการป้องกันโควิด สิบ
เก้า ทั้งการวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นรถให้ใช้เจลล้างมือ
แต่ว่าประชาชนก็อาจจะยังไม่มั่นใจนะคะก็เลยเลือกที่จะอยู่บ้านค่ะ
ทำให้ยอดผู้ใช้บริการลดลงไปกว่าครึ่งจาก หนึ่งพันหกร้อย เหลือเพียงแค่ แปดร้อย คนต่อเที่ยวเท่านั้น
ฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนแรกก็วางแผนจะกลับต่างจังหวัดภูมิลำเนานะคะ
แต่เมื่อเกิดสถานการณ์แบบนี้ก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่นี่กันต่อไปนะคะ
เรื่องของสภาพอากาศก็แบบนี้แหละค่ะเรื่องของโรคภัยก็เกิดขึ้นได้
สำคัญคือให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็มีความสุขข้ามผ่านพ้นปีไปด้วยกันนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนมีความสุขมากสวัสดี